ปรางอลิสาคุณผู้ชมค่ะตอนนี้สตาร์ทเครื่อง

ไม่ รถแข่งเขาเป็นนักแข่งรถไง
ไม่รอแล้วนะคะพร้อมกับเผยสเปคหนุ่มคนใหม่

เอาจริงสาวปรางเนี่ยเขาเพิ่งจบความสัมพันธ์
กับหนุ่มโอบโอบนิธิไปไม่ถึงปีเนาะ
ตอนนี้ก็พูดได้แบบเต็มปากเต็มคำแล้วค่ะว่า

ใช่เพราะอะไรที่จบไปแล้วเนี่ย

แต่ที่ยังสามารถเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันได้อย่างแน่นอน

เป็นความทรงจำดีไปค่ะ
แล้วยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่สาวปรางเขาฝากมา
ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะแฮปปี้กับชีวิตโสดมากแค่ไหน
แต่หนุ่มจ๋าไม่ต้องเสียใจไป
เพราะว่าสาวปางเขาฝากถึงหนุ่มนะคะว่า
พี่จ๊ะพี่จ๋ามาขายขนมจีบหนูเถอะ
ในวงการหรือว่านอกวงการก็ได้หนูไม่ปิดกั้นค่ะ
โสดจีบได้แต่ก็ไม่ค่อยมีใครมาจีบอะไรค่ะ
ในวงการก็ได้ไม่ในวงการก็ได้ค่ะ
แล้วแต่ว่าเรารู้สึกคลิกกับใคร ปล่อยเสียงแบบสั้นๆเข้าใจง่ายพร้อม move on ต่อไปคุณผู้ชมค่ะ